พาคุณผู้ชมไปที่กระบี่ค่ะมีคนไปเจอเหล็กไหลอยู่ในหินค่ะพี่อุ๋ย
คือเมื่อวันจันทร์นะคะคือเขาไปเจอเหมือนกับเป็นก้อนหินอะ
แต่เขายกดูเขาบอกว่ามันเบามากเลยก้อนหินเนี้ย
ลองทุบดูพอทุบแล้วเปิดดูข้างในเป็นเหล็กไหลอยู่ข้างใน

ใช่เขาก็เลยถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มในโลกโซเชียลที่เขาเป็นเซียนเหล็กไหลนี่นี่
แบบนี้ค่ะเขาบอกของจริงของแท้เลย
ปกติต้องงอกออกมาจากในถ้ำหินในถ้ำ
พอโพสต์โซเชียลปุ๊บนะพี่อุ๋ย เซียนเหล็กไหลขอซื้อเลยนะ
นี่ค่ะคนที่เจอเหล็กไหลคือนายรินรักวงอายุสี่สิบสามนะคะ
บ้านเขาอยู่ที่อำเภอเขาพนมที่กระบี่
น้ำหนักสักประมาณห้ากิโลกรัมได้ค่ะก้อนหินก้อนนี้
แล้วข้างในมันก็มีเหมือนแร่อะไรเป็นสีดำวาวคล้ายเหล็กไหล
สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเหล็กไหลจริงหายากด้วยนะราคาสูงด้วยนะ
เมื่อวันจันทร์ที่ควนเขี้ยมค่ะเป็นเนินสูงในสวนปาล์มน้ำมัน
ก้อนหินอยู่ใกล้ต่อไม้ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของเจ้าที่
แล้วคุณผู้ชมคะก่อนจะเจอเนี่ยเขาฝันเห็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาว
มาบอกว่าเป็นคนเฝ้าสมบัตินะวางสมบัติไว้ที่ก้อนหินใกล้ต่อไม้
แล้วก้อนหินอยู่ใต้ต่อไม้จริงจริง แล้วเขาก็ยกมาดู เป๊ะเลย
เขาบอกมันไม่ได้หนักมากขนาดนั้นแหละเนี่ยข้างในเป็นแบบนี้นะคะ
มีคนขอซื้อห้าหมื่นค่ะ เขาไม่ขาย ห้าหมื่น ไม่ขายนะ
บอกว่านี่เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นของมงคลนะคะในรินคนเจอบอกว่าก็
มีตำนานด้วยเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าที่เจ้าทางเมื่อสามสิบปีก่อนมีสัมปทานตัดไม้รถแบ็คโฮไปปรับพื้นที่เจองูบองหลาตัวใหญ่เลย
ขวางหน้าแบ็คโฮถูกรถทับแต่งูไม่ตาย
เลื้อยขึ้นเนินทางข้างต้นเขี้ยมขนาดสามคนโอบอะ
แล้วไปตายตรงนั้น พอคนงานได้แบบเลื่อยต้นเขี้ยมจนขาด
แต่ผ่านไปยี่สิบปีต้นไม้ต้นนี้เพิ่งจะยืนต้นตาย ครับ
แบ็คโฮที่ทับงู กลายเป็นว่าตกไปในลำห้วย
ถูกโครนดูดหายไปเลย
คนขับรถแบ็คโฮลกลายเป็นคนสติแตกเหมือนเสียสติเหมือนเป็นคนบ้าไปเลย
อันนี้เป็นเรื่องเล่านะคะคุณผู้ชมค่ะที่ในรินเขาเล่าให้ฟังว่าเป็นตำนาน
ตำนานของควนเขี้ยมว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ครับ
ก็เรื่องตำนานก็มุมหนึ่งแต่เรื่องตามหลักวิทยาศาสตร์
เราไปหาข้อมูลมาให้ว่านี่คือเหล็กไหลของแท้จริงหรือเปล่า
อาจารย์ออสค่ะอาจารย์วิรชัยพุทธวงศ์อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
อาจารย์บอกว่าเอาจริงเดี๋ยวขอตรวจสอบให้มันชัดเจนหน่อยดีกว่า
ถ้าดูจากรูปลักษณ์แล้วน่าจะเป็นจีโอดเป็นชื่อศัพท์เทคนิคตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ
เป็น ก้อนทรง มนๆ ผนัง โพรงเคลือบ หรือมี วงหลายชั้นของแคลไซต์หรือ ควอตซ์ อาจารย์ออสตรวจก่อนนะครับ แต่ว่า ถ้าเราดูทาง กายภาพ เนี่ยมันคล้ายๆกับ
ก็จะเจอในหินปูนบางชนิดและหินภูเขาไฟ
เจอบ่อยเจอเยอะเนี่ยที่ตำบลลำนารายชัยบาดานลบบุรี
หรืออาจจะเป็นของที่มนุษย์ทำขึ้นมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ก็ไม่ได้เห็นของจริงนี่อาจารย์ออสบอก
ก็เดี๋ยวตรวจสอบให้ถ้าอยากให้ตรวจสอบนะคะ
ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมานะคะ
คนนี้เจ้าของเขาบอกเขาก็ถ่ายรูปลงโซเชียลใช่ไหม
ใช่แล้วก็คนที่เขาแบบเชี่ยวชาญเรื่องเหล็กไหลยืนยันว่าน่าจะจริง